ฟ้าสั่งให้ฉันรักคนที่มีเจ้า
เรียกร้องรักเอื้อทอนที่ไหน
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ คุณป้ายายีรับแล้วค่ะแปดหมื่น
แปดหมื่นบาทครับ แปดหมื่นบาท นั่นคือจำนวนเงินที่คุณยายีบอกกับรายการของเรานะครับ
ว่าต้องการเอาไปเป็นทุนเอาไปสู้ชีวิต
ตอนแรกบอกเราว่าสี่หมื่นแล้วก็ทำได้สำเร็จ
มาบอกใหม่เป็นแปดหมื่นทำได้สำเร็จอีก
ในเพลงนี้นะครับที่คุณยายีไม่ใช้ตัวช่วย
คือเพลงขอจองในใจของคุณตั๊กกะแตนชนระดา
ตัวเล็กดีใจไหมคะ?

ถ้าขายายหายแล้วจะชวนยายไปทำอะไรมั่งเนี่ย
อยากไปซื้อกับข้าวค่ะ

วันนี้เวลาเวลาซื้ออะไรต้องฝากเขาซื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะฝากมั่งถ้าไปก็เอาไปด้วย
จะไปก็วันวันอาทิตย์ไปตลาดนัดก็ไปซื้อถุงเท้ามั่งซื้อ

แต่หนูชอบคำตอบของเขาสปาย
ความสุขของเขาไม่ได้ไกลเลยแค่ไปตลาดด้วยกันไปตลาด

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลยเท่ากับเหมือนกับคุณยายีเพิ่งมาเริ่มแข่งกับผมนะเนี่ย

เพลงครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วจะไม่ให้เก้าอี้แล้วเหรอคะหรือว่ายังไง
ด้วยความดีใจด้วยความดีใจนะฮะ
ก็มัวแต่ดีใจนะอยู่ด้วยกันก่อนลูกน้องสปายคุยกันก่อน
สถานการณ์แบบนี้มีโอกาสที่จะได้ถึงหนึ่งล้านบาทมันเป็นเงินที่เปลี่ยนชีวิตคุณยายีได้แน่นอน
ต่อเลยไหม ถ้าหยุดตอนนี้ได้เลยแปดหมื่นผมเปิดเพลงอะไรมาก็ไม่รู้คุณยายีอาจจะไม่อยากฟังเลยก็ได้
แล้วก็บอกผมว่าหยุดค่ะก็รับแปดหมื่นหรือว่าเพลงมันเข้าทางอีกแล้ว
เพราะว่าตัวช่วยยังเหลือสามตัวช่วยนะคุณยายีเดี๋ยวฟังเพลงก่อนดีกว่า ฟังเพลงก่อนดีกว่านะ
เอาละครับมาถึงครึ่งทางหลังกันแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณยายีนักสู้เท้าช้าง
อุตรดิษฐ์พร้อมหลานมีโอกาสหยิบเงินแสนกันแล้วนะครับ
จากเพลงนี้ครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท มาเลยครับ
คนที่รักในการฟังเพลงคนที่ชอบในการร้องเพลงทุกคน
ส่วนใหญ่จะร้องได้หมดทุกคน
ไม่รู้ว่าป้ายายีเป็นคนส่วนใหญ่ในนั้นหรือเปล่า
ก็สมัยก่อนก็ฟังอยู่ค่ะแต่ดูนี่มันนาน
ได้เลย ถ้าบอกผมว่าสู้ต่อเสี่ยงที่จะเอา หนึ่งแสนบาท แปดหมื่น ที่มีอยู่ถ้าเกิดร้องผิดเหลือ สี่
ตัวช่วยยังเหลือครบสามตัวช่วยแต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อนนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณยายีครับ จะสู้หรือจะหยุด
สู้
ตอบมาครับคุณยายี จะสู้ หรือจะหยุด

เกินเป้ามาสองครั้งแล้วนะคุณยายีตอนแรกบอกสี่
มาแปดหมื่นอันนี้สู้แล้วเป้าต่อไปคิดว่าจะถึงเพลงที่เท่าไหร่
หรือจะได้เงินเท่าไหร่ครับห้าแสนก่อนไหมหรือสามแสน
ขอสักแสนก่อนเถอะ

ดีดีไอบูพาวเวอร์ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้ หรือไม่ใช้ครับ

ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ใช้
ผมว่าตั้งแต่เรามีรายการเรามายังไม่มีนะฮะ
มาถึงเพลงที่หก และยังไม่ใช้ตัวช่วยเลย แล้วไม่ใช้
ถ้าพร้อมแล้วก็ อวยพรคุณยายหน่อยมา มา ดีนะ ค่ะ

พร้อมนะครับ

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หกเพลงมาครับ

จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย
และมีน้ำใจล้นปริ่ม
ทั่วโลกก้าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม
เราควรกระยิมถึงความดีงา
คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย
ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
ข้ามแขกข้ามของที่น้ำขุนมาพึ่งใบบุญเมืองสยาม
เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ
ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน
คนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาล
แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน
ใครลืมของท่านนั่นเนรคุณ
คนไทยรักชาติและศาสนา
พัดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย
ท่านอยู่ต่อได้อีกนานทน
สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ
เป็นไง
กันหมดแล้วล่ะครับนั่งกันไม่ไหว นั่งกันไม่ไหวแล้วนะฮะ เพราะว่าผู้หญิงอะไรจะใจกล้า ลุ้น ลุ้นเหลือเกิน

หลังจากร้องมาแล้วเนี่ยมีความมั่นใจเกินห้าสิบห้าสิบบ้างหรือยังคะ

ก็ ถ้าเป็นของเราก็ต้องอยู่กับเราถ้าไม่เป็นของเราก็

ส่วนใหญ่คนที่มารายการของเรามีใจนักสู้หมด

มาเนี่ยจริงไม่มีอะไรเสียแล้วครับมาออกรายการของเราอย่างน้อยก็ได้มาประกาศให้คนไทยทั้งประเทศเขารู้ว่ายังมีเราอยู่

ถ้าดีกว่านั้นก็ได้เงินได้ทุนอะไรกลับบ้านกันไป
จากมีความเป็นนักสู้แล้วก็ยังมีพลังด้านบวกอีกด้วย
วันนี้ก็ขอให้เป็นบวกก็แล้วกันในเพลงนี้
เอาละตอนนี้พร้อมนะครับ
เพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณยายีร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท คุณยายี ร้อง

อ้าว

ร้องมาถึงเพลงนี้โดยที่ไม่ใช้ตัวช่วยเลย

หนึ่งแสนบาทครับ หนึ่งแส

สยามเมืองยิ้มพุ่มพวงดวงจันทร์
และตอนนี้ยิ้มจริงฮะยิ้มกันทั่วหน้าครับตอนนี้

ครับนะคะยิ้มได้เพราะว่าคนนี้แหละคุณป้ายายี
แข็งแรงเหลือเกินถึงสุขภาพไม่แข็งแรง
ขาไม่แข็งแรงครอบครัวไม่แข็งแรงแต่ใจป้า

ขอปรบมือให้นะ
คิดว่าเราน่าจะมีหัวใจที่คิดแบบเดียวกัน

คือป้ายายีเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นที่จะสามารถ
หยิบเงินล้านที่สองจากรายการของเราไปได้

เพราะเหลืออีกแค่สี่เพลง

คือสองแสนสามแสนห้าแสนและหนึ่งล้านบาทนะครับ

หยุดไว้ตรงนี้ก่อนสักห่วงเวลาหนึ่ง

เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อในครั้งหน้า
คราวหน้าเนี่ยมาขึ้นเพลงที่เจ็ดสองแสน

ผมอาจจะเจอป้าอีกคราวหน้าอีกครั้งเดียว

ทางเราก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่ง

เพราะฉะนั้นครั้งหน้ามาติดตามกันได้ค่ะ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
แล้วแต่ครั้งที่ที่สี่

หรือว่าถ้าวันนี้ป้าอยากหายให้ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย
ป้าต้องทำให้ได้ล้านหนึ่งอีกสี่เพลง

เพลงนี้เคยออกมาบ้างแล้วแต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
คุณยายีจะสู้หรือจะหยุดครับ